ปีที่ผ่านมามีการรณรงค์กันอย่างหนักนะครับ
ในการให้เลิกซื้อแล้วก็ใช้สินค้าจากงาช้าง
เพราะจำนวนช้างอาฟริกาที่ถูกฆ่าในแต่ละปี
ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตัวนะครับ
เคนยาก็เป็นประเทศหนึ่งในอาฟริกาครับ
ที่ยังมีการลักลอบฆ่าช้าง
แล้วก็เป็นทางผ่านเพื่อส่งออกมายังประเทศในเอเชีย

รัฐบาลเคนย่าเตรียมที่จะเผางาช้าง
ที่ยึดมาได้กว่า หนึ่งร้อย ตัน
เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเอาจริง

งาช้างเหล่านี้ไม่ได้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
มากไปกว่าคุณค่าเมื่อไปอยู่บนตัวช้าง
ติดตามได้จากคุณนัทพรเทาตะกูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่รายงานตรงจากประเทศเคนยาครับ

ในแต่ละปีมีช้างแอฟริกาถูกฆ่าเอางา

เพื่อสนองความต้องการงาช้างในตลาดเอเชีย
โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง

และปลายทางตลาดค้างาช้างผิดกฎหมายด้วยเช่นกัน
ซึ่งสร้างความกังวลว่าหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป
ทำให้ช้างแอฟริกาศูนย์พันธุ์ไปจากบางพื้นที่

เคนย่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เผชิญปัญหาฆ่าช้างเอางา
ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ทั่วเคนยามีช้างกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ตัว
ส่วนปัจจุบันเหลืออยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน ตัวเท่านั้น
ซึ่งในวันเสาร์นี้รัฐบาลเคนยาจะได้จัดพิธีเผาทำลายงาช้างครั้งใหญ่
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ว่ารัฐบาลเคนย่าจะไม่อดทนต่อการลักลอบค้าสัตว์ป่า

ก็คืองาช้างและนอแรดรวมกว่า หนึ่งร้อยหก ตัน
ซึ่งทางการเคนยาค่ะต้องการที่จะเผาทำลาย
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
ว่าเคนยานั้นต่อต้านการลักลอบค้าสัตว์ป่าอย่างจริงจัง
โดยการเผาทำลายงาช้างและนอแรดนะคะ
ก็เท่ากับเป็นการตัดวงจรค่ะ
ไม่ให้มีการลักลอบนำงาช้างและนอแรดเหล่านี้
กลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
งาช้างแอฟริกาที่จะถูกเผาทำลายครั้งนี้มี หนึ่งร้อยห้า ตัน
ส่วนนอแร็ดมี หนึ่งจุดสามห้า ตัน
ส่วนใหญ่ยึดมาได้จากผู้ลักลอบค้าสัตว์ป่า
แต่ก็มีบางส่วนที่มาจากช้างและแร็ดที่ตายด้วยสาเหตุธรรมชาติ
ลำเลียงงาช้างและนอแร็ด หนึ่งร้อยหกจุดสามห้า ตัน

สถานที่จัดพิธีเผาทำลายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
และรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ป้องกันการถูกลักลอบขโมย
รายงานระบุว่างาช้างและนอแร็ดที่จะถูกทำลายครั้งนี้
มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในตลาดมืด
จูดี้ วาฮุนกู รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเคนยา
ระบุว่าการเผาทำลายงาช้างและนอแร็ดครั้งนี้
เคนย่าต้องการส่งสารไปยังประชาคมโลก
รวมถึงประเทศทางผ่านและปลายทางการค้างาช้าง
ว่าสำหรับเคนย่าแล้วงาช้างและนอแร็ด
ไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจมากไปกว่าคุณค่า
เมื่อมันอยู่บนตัวช้างหรือแร็ดที่ยังมีชีวิตอยู่
นอกจากนี้รัฐบาลเคนยายังร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาในเคนยา
ออกแคมเปญรณรงค์บนโลกออนไลน์
หรือคุณค่าที่มากกว่าของการมีชีวิตอยู่
เพื่อสร้างความตระหนักร่วมกันถึงชีวิตสัตว์ป่าให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
เคนย่าเป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยว

ซึ่งช้างแอฟริกาก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง
ที่นักท่องเที่ยวหวังจะได้เห็นเมื่อมาเยือนซาฟารีในเคนยา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อุตสาหกรรมท่องเที่ยวชมสัตว์ป่าทำรายได้เข้าประเทศมากกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท Because elephants, when they are alive, they drive tourism, for example, in Kenya. And tourism
การฆ่าช้างเอางาไม่เพียงแต่จะกระทบต่อประชากรช้างในเคนยา

แต่ยังจะกระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ที่เป็นลมหายใจสำคัญของเศรษฐกิจเคนยาด้วย
ก่อนหน้านี้เคนย่าเผาทำลายงาช้างมาแล้ว สาม ครั้ง
ครั้งแรกจำนวน สิบสอง ตันในปี สองพัน
ครั้งที่ สอง จำนวน ห้า ตันในปี สองพันห้าร้อย
และครั้งที่สามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบห้า ตัน
โดยมีการประเมินคร่าวจากผู้เชี่ยวชาญว่า
การได้มาซึ่งงาช้างหนึ่งตัน ต้องสูญเสียชีวิตของช้างแอฟริกามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัว